ทางไกลอนาชาติทัวร์ออฟไทยแลนด์ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพพระราชสุดา
สยามบรมราชกุมารีประเภททีมชาย
เส้นทางจากพิศนุโลกถึงเชียงใหม่นะครับ
รวมระยะทาง เก้าร้อยเจ็ดสิบสี่จุดห้าสาม กิโลเมตร
เตจที่สองครับเส้นทางจากหน้าอนุสาวรี
พญาพิชัยดาบหักจังหวัดแพร่นะครับ
เข้าเส้นชัยที่หน้าโรงเรียนศรีสวรรค์วิทยาคารจังหวัดน่าน
สเตจนี้แชมป์เป็นของพาร์คซังฮุนนะครับ
จากเกาหลีใต้ส่วนผู้นำเวลารวมก็ยังคงเป็นของทาง
โอวานนี่ โลนาดี้นะครับ
ซึ่งทำเวลารวมเจ็ดชั่วโมงห้าสิบแปดนาทีห้าสิบสองวินาที
ส่วนทีมชาติไทยครับยังทำได้ดีครับ
ครองอันดับหนึ่งของอาเซียนต่อไป
ปิดท้ายกันที่การประกาศอันดับโลกนะครับ
ธิดาภาสุวรรณปุระโปรสาวชาวไทยอันดับโลก
เลื่อนขึ้นสิบสามอันดับครับโดยขึ้นไปอยู่อันดับเจ็ดสิบ
หลังจากที่สร้างผลงานดีเยี่ยมคว้าอันดับเจ็ดร่วม
ในรายการเกียร์คลาสสิกนะครับที่รัฐแคลิฟอร์เนีย
เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาส่วนโปรเมเอริยาจุธานุการ
ยังคงครองมือสองของโลกต่อไปเหมือนเดิม
และก็มีพักซองยอนครับจากเกาหลีใต้ยึดมือหนึ่ง
ส่วนโปรโมโมริยาครับพี่สาวนะครับอยู่อันดับที่ยี่สิบคงที่
แล้วก็มีนาซะ ฮาทาโอกะนะครับ โปรสาวชาวญี่ปุ่น
คว้าแชมป์รายการเกียร์ขยับจากอันดับเจ็ดขึ้นไปรั้งมือสี่ของโลก
รายการต่อไปนะครับจะเป็นรายการเมเจอร์แรกของปีครับ
วันที่ สี่ถึงเจ็ด เมษายนนี้ที่มลรัฐแคลิฟอร์เนีย